วันนี้เรามาดูมวยคู่เอกกันอีกครั้ง ช่วงโควิด
โควิดต้องมาดูมวย ก้าวเวทีราชดำเนินไม่ได้ มาดูเวทีเกาะห้องกันครับ
นี่นี่อ้าว เวียงซ้ายเวียงซ้าย
แน่แน่แน่ เออ เออ นี่นี่

น้ำหนักเท่ากัน ดูใครจะได้เปรียบ

นี่
นี่นี่ฮะ อ้าว
ออกมาหลอกคนขับรถแท็กซี่เหมือนกันเป็น
เวทีนี้ไม่มี

นะอ่า อืม

อ้าวขบคอขบคออ้าว

นี่นี่ฮะ
บุหรี่แล้วก็เดินหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ เธอบอกเล่าเรื่องราวผ่านเฟซบุ๊กพร้อมกับระบุข้อความว่า